ภาพกล้องวงจรปิดอันนี้เป็นภาพของเจ้าหน้าที่นะคะ

คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนี้มีผู้สูงอายุอยู่สิบสี่ราย
ติดโควิดทุกรายแล้วอาการที่เป็นกลุ่มสีแดงเนี่ยมีสี่รายนะคะ
เสียไปสามแล้วแล้วนี่คือหนึ่งในสามศพนั้น
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องตามเข้ามาเก็บศพในพื้นที่
และที่สำคัญเขาบอกว่ามีผู้ดูแลค่ะ
ที่อยู่ในนี้หนีออกไปแล้วเก็บกระเป๋าแล้วก็หนีออกไปเลย
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมครับ

ซึ่งพอได้รับภาพนี้แล้วเนี่ย
สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี

ก็สภาพศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
เป็นลักษณะของบ้านสองชั้นนะคะ

ผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านบอกว่า
ที่นี่มีผู้สูงอายุที่รับดูแลอยู่เนี่ยสิบสี่
รายอาการรุนแรงเป็นกลุ่มสีแดง

ติดตามผู้ดูแลอีกสี่คนด้วย

ศูนย์ดูแลไปแล้วไม่รู้ไปที่ไหนด้วย
กลัวว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วไปแพร่เชื้อให้กับคนรอบข้าง
นี่ค่ะนี่อันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดที่บอกว่ากลุ่มผู้ดูแลสี่คน
เก็บกระเป๋าออกจากบ้านแบบนี้เลยนะคะ
ก็เลยอยากที่จะให้มาตรวจสอบเรื่องของเชิงรุกด้วย
แล้วก็อยากให้มาช่วยนำตัวผู้สูงอายุที่เหลืออีกสิบคนเนี่ย
ออกไปรักษาเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตอีก
ไม่ได้ต้องเอาออกครับ ไม่ว่าจะยังไงครับ
ต้องเอาออกครับ แต่จริงๆเนี่ยมัน แต่ยังหาออกไม่ได้หาอยู่เหมือนกันหาอยู่เหมือนกัน เพราะเอาไปก็มีเตียงเอาไปก็ไม่ตายมีเตียงแต่ตรงนี้เนี่ยยังมีที่นอนอยู่มีออกซิเจนอยู่ ไม่ไม่หาอยู่ผมผมไม่ได้ใจร้ายนะพี่ ผมไม่ได้ใจร้ายนะ อยู่ก็ตายพี่ หนึ่งสองสามอันนี้ผมไม่รู้ประเด็น
จะต้องรอให้มันสิบหรือเปล่า ตรงนี้กำลังกลายเป็นสุสานครับพี่ อนาคตผมเชื่อว่าตรงนี้ไม่มีคนเข้ามาอยู่

เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษบอกว่า
ทางอำเภอกับสาธารณสุขอำเภอลำลูกกาเนี่ยประสาน
นิติบุคคลหมู่บ้านแล้วนิติบุคคลยินดีช่วยหาเตียงให้ผู้สูงอายุ
แล้วก็มีผู้ดูแลเข้าไปเจรจากับผู้ดูแลศูนย์ด้วย
ที่จะให้นำผู้สูงอายุที่ติดเชื้อออกมารักษาตัว
แล้วก็ได้รับความยินยอมจากญาติญาติแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
เตียงยังได้ไม่ครบจำนวนค่ะ
เราได้เข้าไปเจรจาเมื่อวานนี้แล้ว กับผู้ดูแลผู้ป่วย
ซึ่งเขาก็ยินยอมให้นำออกมารักษาได้
ซึ่งขณะนี้เราได้โทรประสานญาติทั้งสิบท่านแล้ว
ทุกคนยินยอมให้นำผู้ป่วยออกมารักษาข้างนอก
แปดคนนะคะแล้วก็อีกสองรายเขาบอกว่า
ยังไม่ยังไม่มีที่ที่ว่าจะนำกลับไปดูแลได้

นะคะ เบื้องต้นก็จะเร่งนำตัวผู้สูงอายุออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนกรณีผู้ดูแลสี่คนที่หนีไปเนี่ยตอนนี้ทางสาธารณสุขไปแจ้งความที่สภ.ลำลูกกาแล้ว
เพราะว่ามีความผิดตามพรบสาธารณสุขนะคะ
เพราะถือว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ใช่ไหม ใช่
ก็ต้องไปตรวจให้แน่ชัดก่อนว่าติดหรือไม่ติดอย่างไร
ถ้าติดแล้วไปข้างนอกไปแพร่กระจายเชื้อไว้อันนี้ยุ่งใหญ่

อันนี้มาเตือนกันนะฮะมาเตือนกันไม่ได้ให้หวาดกลัวนะให้ระวังตัว